นอกจากเรื่องราวเดี๋ยวจะร้อนแรงไปมากกว่านี้นะคะ
เราพากลับไปดูย้อนผลงานค่ะ
เกือบยี่สิบปีในวงการบันเทิงของคุณแตงโมนะคะ
ได้สร้างผลงานให้เราได้ประทับใจกันมากมายเลยทีเดียว
เราจะพาไปย้อนดูผลงานที่สร้างชื่อของเธอแล้วกัน
ทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นที่รู้จักนะคะ
กลายเป็นนางเอกยอดนิยมอย่างทุกวันนี้ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นนักแสดงมากฝีมือด้วย
ไปชมกับรายงานพิเศษกันค่ะ เบญจาคีตาความรัก
ชิตที่ออกอากาศเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นหนึ่งในโปรเจกต์สร้างชื่อของแตงโมภัทรธิดา แม้ตอนนั้นแตงโมจะได้รับบทบาทเป็นแก๊งนางร้าย แต่ด้วยความโดดเด่นของหน้าตาที่สะสวย หมวยและน่ารัก ทำให้หลายๆคนจับตาว่าเธอสามารถขึ้นแท่นนักแสดงแถวหน้าของวิกหมอชิตได้ไม่ยาก

เธอได้ร่วมเล่นละครเรื่องอุ่นไอรัก
ในบทบาทของการติมาหรือกาวาว
สาวห้าวสู้ชีวิตคู่กับคุณซีซีวัตร
และยังมีสองนักแสดงอย่างเติ้ลตะวันและเชียร์ที่คำพรร่วมด้วย
ละครเรื่องนี้ดังมากเป็นละครน้ำดีสะท้อนสังคม
และบทบาทที่แตงโมได้รับเรียกว่าแจ้งเกิดสุด
เพราะส่งให้คนทั้งประเทศชื่นชมฝีมือการแสดงของเธอ

คือการกวาดรางวัลดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมจากหลายสถาบันในปีนั้น
จนทำให้แตงโมก้าวขึ้นมาเป็นนักแสดงแถวหน้าของช่องเจ็ดสี
ภายใต้การดูแลของคุณแดงสุรางเปรมปรี
ยื่นโอกาสดีผ่านบทละครให้กับแตงโมมากมาย
ทั้งใยใบบ้ารุ้งเคียงดาว
เหมือนเราจะรักกันไม่ได้และอีกหลายเรื่อง
ชื่อของแตงโมพัทรธิดาถูกจับตามองอีกครั้ง
หลังถูกวางตัวให้รับบทร้ายตัวสำคัญ

ที่ต้องปะทะฝีไม้ลายมือกับนางเอกรุ่นพี่ชื่อดังนุ่นวรนุษย์
แถมยังเป็นโปรเจกต์ของค่ายละครเป่าจินจง
ภายใต้การดูแลของอาตู่นพล
ซึ่งตอนนั้นนางเอกที่จะได้เล่นละครของค่ายนี้

ซึ่งละครกาสานาคาถือเป็นอีกหนึ่งผลงานละคร
ที่หลายคนจดจำแตงโมเลยก็ว่าได้
สมัยนั้นเด็กหลายคนเขาก็มีแบ่งทีม

ซึ่งตัวละครวินตาที่แตงโมได้รับ
ก็เป็นที่ชื่นชอบของคุณผู้ชมในเวลานั้นไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
เธอรับแสดงบทนำในละครถึง ยี่สิบห้า เรื่อง
และมาปิดท้ายกันที่สองละครฟอร์มยักษ์ของช่องเจ็ด
ที่ออกอากาศพร้อมกันในปี สองพันห้าร้อย

ซึ่งละครเรื่องวันนี้ที่รอคอย
เป็นอีกครั้งที่แตงโมพลิกมารับบทร้าย
บทบาทของเหม๋ยอิงมาเฟียสาวสวยแซ่บ
ที่แม้จะเป็นบทร้ายแต่เรื่องนี้นอกจาก
ฝีมือการแสดงที่คุณภาพอยู่แล้ว
เรายังได้เห็นความสวยของแตงโมแบบจัดเต็ม
ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมที่ทั้งสวยหรูหราสง่าและเซ็กซี่
และในขณะที่ละครนักสู้มหาการ
เธอต้องรับบทบู๊ประกบกับพระเอกฮอตเวียสุกลวัฒน์เช่นเดียวกันค่ะ
นอกจากแตงโมจะแสดงได้ดีแล้ว
กำไรของผู้ชมคือความสวยเซ็กซี่ของแตงโม

หลังจากนั้นแตงโมเธอได้หมดสัญญากับวิกหมอชิต
และเดินต่อในวงการบันเทิงในฐานะนักแสดงอิสระ
ที่มีผลงานคุณภาพสู่สายตาแฟนละครจนถึงปี สองพันห้าร้อย
ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น